อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องราวดีกันบ้างดีกว่า
คนกับหมาคนกับสุนัขเนี่ยเป็นเพื่อนรักเพื่อนซีกันอยู่แล้ว
อีกหนึ่งเหตุการณ์ประทับใจนะคะเป็นเรื่องปลื้มระหว่างพลทหารหนุ่ม
กับสุนัขในกองพันธุ์ที่แสนจะซื่อสัตว์
แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องจากกันก็มีการโพสต์เรื่องราวซึ้งค่ะ
กำลังได้รับความสนใจในโลกออนไลน์
สำหรับคู่ซีระหว่างพลทหารทัชชัยโพธิญาณกับเจ้าท่อม
สุนัขคู่ชีพที่ไปไหนไปกันตลอดค่ะ
ไม่ว่าจะเดินลาดตระเวนหรือว่าเข้าป่านะคะ
เรื่องราวนี้ก็ถูกเปิดเผยในโลกโซเชียล
พลทหารทัชชัยโพสต์ภาพภารกิจการปฏิบัติหน้าที่
ในแต่ละวันในชายแดนใต้โดยก็มีเจ้าท่อมเคียงข้างอยู่ไม่ห่าง
ทำให้ชาวโซเชียลต่างปลาปลื้มแล้วก็แห่กดไลค์กันอย่างถล่มทลายเลยค่ะ
โดยเฉพาะโพสต์ที่บรรยายว่าตัวเองกำลังจะปลดประจำการ
คงไม่ได้กลับมาหาเจ้าท่อมอีกแล้ว พลทหารทัชชัยผู้ที่เลี้ยงเจ้าท่อมนะคะ
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราค่ะบอกว่าขณะที่กำลังฝึกทหารอยู่
ที่หน่วยเฉพาะกิจอโนไทยจังหวัดปัตตานี
ท่อมขณะที่ยังเป็นลูกสุนัขได้หลงเข้ามาในค่าย
ก็เลยเก็บมาเลี้ยงค่ะเพื่อนพลทหารทุกคนก็ช่วยกันเลี้ยงเจ้าท่อม
ตอนนี้ท่อมโตเป็นวัยรุ่นที่กำลังซุกสนแต่ก็มีนิสัยซื่อสัตว์
แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีมากไม่เคยทิ้งเราไปไหน
ไม่ว่าจะเข้าป่าเดินลาดตระเวนยามกินยามนอน
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนรักมันนะคะ
ปัจจุบันเขาจากเจ้าท่อมมาเกือบเดือนแล้ว
แล้วก็กลับมารอปลดประจำการอยู่ที่ค่ายพญาอินทรา
กองพันธหารสื่อสารที่ สิบห้า อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีค่ะ
หลายคนก็ถามโอ้โหรักกันขนาดนี้
ทำไมถึงไม่พาเจ้าท่อมมาอยู่ด้วยกันล่ะ
พลฐานทัชชัยนะคะตอบว่าไม่ใช่มีแค่ผมที่รักมัน
แต่เพื่อนอีกหลายคนก็ช่วยกันดูแล
ชีวิตของท่อมชินไปกับการอาศัยอยู่ที่นั่น
ถ้าจะพากลับมาบ้านเกรงว่ามันจะไม่มีความสุข
ตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะสอบเข้าทหาร
แล้วก็หวังว่าจะได้กลับไปร่วมงานกับเพื่อนซี
อย่างเจ้าท่อมที่เป็นเพื่อนซีสุดที่รักอีกล่ะค่ะ
คือพลทหารทัชชัยเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของเจ้าท่อม
ท่อมเป็นที่รักของหลายคนในกองพันธ
แล้วก็เจ้าของจริงเนี่ยคือพี่จ่าท่านหนึ่ง
เป็นเจ้าของเจ้าท่อมพลทหารทัชชัย

ให้เห็นถึงความผูกพันความรักระหว่างสุนัขกับพลทหารทัชชัยนะคะ
ที่ไปไหนไปกันไปลาดระเวนก็ไปไปป่าก็ไปเดินตามเข้าไปเนี่ยค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวน่ารักในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ใช่ค่ะไปไหนไปกันนึกถึงคลิปแรกยังไม่รู้